มายิงประหลัดอาวุโสที่กันทราลมกำลังขี่มอเตอร์ไซค์อยู่นะ
โดนยิงเข้าสามนัดดับเลยค่ะ
เหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดอะไรอะไปมีความแค้น
ไปมีความบาดหมางอะไรกับใครหรือเปล่า
แล้วดูสภาพประหลาดอันนี้คือศพของนายบุญชอบพวงจำปาอายุห้าสิบสามปีค่ะ
เป็นประหลัดอาวุโสที่กันทราลมก็เสียชีวิตหลังจากที่โดนยิงเข้าสามนัดนะนะ
ท้ายทอยชายโครงขวาหัวไหล่ร่างเนี่ยจมกองเลือดอยู่กับมอเตอร์ไซค์ยามาฮ่าฟีโน่สีขาว
เจอเป็นปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดตกอยู่สองปลอก
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นที่ริมถนนบ้านโคกหนองกี่เยื้องกับศูนย์พัฒนาเด็กเล็กบ้านหนองกี่ที่กันทราลมอะค่ะ
แล้วตำรวจเนี่ยไปไล่ดูกล้องวงจรปิด ก็เลยเห็นหลักฐานว่ามีผู้ชายเนี่ยขี่มอเตอร์ไซค์นี่นี่
จังหวะที่ ฝั่งทางประหลัดเนี่ยนะขี่มอเตอร์ไซค์มุ่งหน้าไปจุดที่เกิดเหตุ
รถมอเตอร์ไซค์ของชายต้องสงสัยก็ขี่วกกลับมาแล้วก็ตามไป
นี่แหละค่ะแล้วหลังจากนั้นก็เลยเกิดเหตุการณ์ขึ้น
ตำรวจต้องเร่งตามตัวรถของชายต้องสงสัยนะ
อันนี้ลูกศรสีเขียวคือรถของประหลัดนะคะ
ที่ขี่ไปแล้วกลายเป็นว่านี่เห็นไหมเห็นไหม
ลูกศรสีเหลืองจากตอนแรกเขา ขี่ออกไปแล้วแล้วเขาขี่กลับมาตรงนี้อีกนะ ปึ๊บไป แล้ว
นักข่าวของเราก็ลงพื้นที่ค่ะไปดูหน่อย
มีคนให้ข้อมูลว่าได้ยินเสียงปืนอะปั้งปั้งปั้งปั้งปั้งห้าห้าครั้งห้านัดดังขึ้น
วิ่งออกมาดูก็เห็นคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์หนี
แต่เอ๊ะไม่ได้สังเกตใช่รถสีมีสีแดงดำหรือเปล่า
คือเขาบอกไม่ได้สังเกตจริงแล้วมาเห็นศพประหลัด
ก็เลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ เมียของประหลัดค่ะ
บอกกับตำรวจว่า ประหลัดเนี่ยนะออกมาซื้อของ
กำลังจะกลับบ้านขี่มอเตอร์ไซค์กลับนี่แหละ
แล้วที่ผ่านมาพูดถึงการทำงานประหลัดแกก็ขยันทำงาน
ไม่เคยมีปัญหาขัดแย้งอะไรกับใครเลย
แต่เคยนะประหลัดลงพื้นที่เรื่องเกี่ยวกับยาเสพติด
แล้วเอาฝ่ายปกครองไปตรวจกลุ่มเสี่ยงไม่มั่นใจเหมือนกันว่า
เพราะว่าการทำหน้าที่แบบตรงฉินหรือเปล่า
เลยทำให้มีคนไม่พอใจแล้วมาก่อเหตุดักยิงค่ะ
เตือนเด็กธรรมดาแต่ให้แกไป ยุ่งมาก

ก็ให้เจ้าหน้าที่เขาเป็นคนไอ้นี่เองค่ะ แกเคยพาเจ้าหน้าที่ไปจับใครหรือ ไม่ไม่ค่ะไม่ไม่มีค่ะไม่มี
ก็ไม่แน่ใจค่ะก็ไม่แน่เหมือนกัน
ก็คิดก็คิดไปได้หลายอย่างตำรวจเขาก็คิดไปได้หลายอย่างเหมือนกัน
เมื่อคืนนี้นะทางตำรวจคุมตัวผู้ชายคนนึงมาที่โรงพัก
แล้วนักข่าวสังเกตด้วยเอ๊ะมีการเอาชุดเหมือนกับชุดลายพรางเอาหมวกมาตรวจสอบ
แต่เจ้าหน้าที่ก็ยังไม่ยอมบอกนะคะว่ามันจะเกี่ยวข้องกับคดีนี้หรือเปล่า
เพราะว่านักข่าวก็ถามแหละต้องถามที่สพกันทราลมค่ะ
ซึ่งทางตำรวจก็บอกว่าตอนนี้อยู่ระหว่างการรวบรวมหลักฐานนะ
ส่วนทางด้านในอำเภอกันทรารมนะคะนายอิทธิพลสุยะลาก็บอกว่าเสียใจนะ
กับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นการเสียชีวิตของนายบุญชอบ
เพราะว่าถือว่าเป็นข้าราชการน้ำดีเลยแหละ แล้วคดีนี้มันสะเทือนขวัญมากนะ
อันนี้จงใจอันนี้เจตนาจะมาก่อเหตุแบบนี้ ยืนยันนะคะว่า
จริงเรื่องการทำงานตัวประหลัดเองไม่ได้มีความขัดแย้งกับใคร
ส่วนที่สื่อตั้งคำถามถึงเรื่องมีปมเกี่ยวกับงบประมาณหรือเปล่า
หรือว่ามีปมเกี่ยวกับเรื่องไม่พอใจกับการปราบปรามยาเสพติดอะไรหรือเปล่า
เรื่องของปมงบประมาณเนี่ยทางอำเภอบอกว่ายังไม่ได้รับงบประมาณโครงการใหญ่นะ
คิดว่าไม่น่าจะเกี่ยวข้องแต่ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้เนี่ยเดี๋ยวต้องมีการตรวจสอบต่อไปด้วยนะคะ
ว่ามันจะเกี่ยวข้องกับการลงพื้นที่เหรอ
ไปปราบปรามยาเสพติดเป็นข้าราชการที่ตรงฉิน
ไปสะดุดแข้งสะดุดขาทำให้ใครไม่พอใจหรือเปล่านะคะ